ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดนครนายกนะคะ ลูกชายทำร้ายร่างกายพ่อแท้ของตัวเองค่ะ
แบบนี้ตลอดเลยนะคะเรื่องของการเสพยาบ้าเนี่ยพอเสพยาบ้าเมาแล้วก็คลุมคลั่ง
แล้วพ่อก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วย
คือจับพ่อฟาดกับพื้นแล้วก็เอาโซ่ฟาดพ่อจนพ่อได้รับบาดเจ็บ
แล้วตัวเองยังเมาอยู่ไงเมาค้าง
ก็ไปล็อกขังตัวเองอยู่ในห้อง
ญาติญาติต้องเป็นคนช่วยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจนะคะ
พอเจ้าหน้าที่มานะก็ต้องพยายามบุกเข้าไปในห้องของลูก
แล้วก็ต้องใช้ไม้งามระงับเหตุเพราะว่าโอ้โหเขาคลุมคลั่งหนักมาก

นี่ค่ะคือจังหวะที่เจ้าหน้าที่พังประตูเข้าไป
แล้วก็เอาไม้งามไปไปล็อกตัวเอาไว้
เพราะว่าลูกชายคนนี้ทำร้ายพ่อเสร็จก็ขังตัวเองอยู่ในห้องเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามตะโกนบอกว่าอย่าต่อสู้อย่าขัดขืนนะ
นี่นะคะตำรวจสพเมืองนครนายกค่ะ
ควบคุมตัวลูกชายคนนี้อายุสามสิบแปดแล้วนะคะ
เสพยาบ้าจนคลุ้มคลั่งทำร้ายพ่อพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียง

เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปควบคุมตัวเอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ
ก็เป็นบ้านยกใต้ถุนสูงครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็รวบตัวลูกชาย

สภาพที่เจ้าหน้าที่ไปถึงแล้วเห็นน่ะนะคะ
ก็คือคุณพ่อใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวแบบเนี้ยค่ะ ครับ
แล้วนอนอยู่บนพื้นอยู่ที่ห้องโถงของบ้าน
แล้วคุณผู้ชมดูสภาพรอบตัวพ่อนะคะ
ข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมด เจ้าหน้าที่ไปช่วย
พยุงพ่อขึ้นมาหน้าพ่อเนี่ยค่ะ
ปูดบวมเขียวช้ำไปทั้งตัว พ่อก็บอกว่าโดนลูกชายทำร้าย
เจ้าหน้าที่ช่วยพ่อก่อนนะคะในเบื้องต้น
แล้วก็ไปรวบตัวลูกชายที่ก่อเหตุตอนแรกอะเคาะประตูก่อนนะ
เรียกให้เปิดประตูออกมาให้ออกมาแต่ตัวลูกชายตะโกนบอกว่า
พังมาสิพังมาเลยท้าตำรวจท้าเจ้าหน้าที่ให้พังเข้าไป
ตำรวจพยายามจะเจรจาก่อนนะคะแต่ไม่เป็นผลก็เลยต้องพังเข้าไป
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็รวบตัวลูกชายนะคะ นางสาวสวงรักพิรม
อายุห้าสิบสองปีเป็นญาติค่ะเป็นญาติของคนเจ็บนะคะ
ครับ บอกว่าก่อนหน้านี้ ตัวคนเจ็บก็คือตัวคุณพ่อเนี่ยนะคะ
มีอาชีพขายไก่แต่ป่วยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาห้าปีแล้ว
ก็อยู่กับลูกชายคนโตที่บ้านหลังนี้ก็คือลูกชายที่ติดยาเสพติดนี่แหละค่ะ
ส่วนลูกชายคนเล็กไปทำงานที่อื่นนะคะก็คอยส่งเงินมาให้พ่อ
ตัวนางสาวสวงศ์เนี่ยมีศักดิ์เป็นน้องของคนเจ็บ
เป็นน้องของคุณพ่อบ้านอยู่ใกล้คอยหาข้าวหาน้ำมาให้กิน
เมื่อคืนได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็เลยเดินมาดู
คือไม่กล้าเข้าไปดูแบบใกล้นะแอบดูที่หน้าต่างก่อน
ก็เห็นว่าเอ๊ะมันแปลกแต่ไม่ทันเอกใจ
ตอนเช้าเข้าไปเอาอาหารไปให้มันก็ยังปกติอยู่นะ
ตกบ่ายเนี่ยค่ะพ่อก็นอนอยู่บนที่นอนห้องโถงของบ้านนะนะ
พ่อนอนอยู่คนเดียวจู่ลูกชายที่เสพยาบ้า
ลุ้มคลั่งขึ้นมาเฉยเลยแล้วเดินถือโซ่มาเลยนะคะ
เดินถือโซ่มาหาพ่อที่นอนอยู่ แล้วจับพ่อ ฟาดกับพื้น
เนี่ยค่ะพอฟาดพื้นเสร็จเอาโซ่ฟาดใส่พ่ออีก
แล้วเอาโซ่ฟาดใส่พ่อหลายครั้งมากนะคะเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
เนี่ยค่ะลูกชายคนโตคลุมคลั่ง เพราะว่าเมายาบ้าครับ
ถือโซ่มาเลยแล้วก็ทำร้ายพ่อเนี่ยนะคะ
คือพ่อทั้งหน้าบวมเขียวช้ำตามตัวเนี่ยช้ำไปหมดค่ะ
คนข้างบ้านคนใกล้แถวนั้นเขาได้ยิน
ได้ยินเสียงพ่อตะโกนบอกลูกชายว่ายังไงรู้ไหมคะ

พ่อตะโกนบอกลูกชายว่าพ่อยอมแล้ว

แล้วลูกชายทำร้ายพ่อเสร็จก็ขังตัวเองอยู่ในห้องนอน
ญาติก็โทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยอะค่ะ
ข้าวมาให้ดู แล้วสภาพแกเป็นไงบ้างตอนนั้น อ่า ก็ สภาพก็ไม่ไม่ไม่มีอะไร ก็คิดว่าลูกชายก็ไม่ได้ทำอะไร ครับ ครับ แล้วพอเรามาพบอีกทีเรามาเจออีกทีตอนกี่โมง?
นี่นะคะชาวบ้านที่อยู่บ้านตรงกันข้าม

แหละ ตัวลูกชายคนนี้คลุ้มคลั่ง ลงมาสตาร์ทรถจักรยานยนต์ ครับ
แล้วก็บิดเครื่องเร่งเครื่องไปมาแล้วก็ขี่ไปนู่นไปนี่
แล้วก็ขี่ย้อนกลับมานะคะแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
เขาก็เห็นเขาก็ได้ยินคือเหมือนกับว่าตัวพ่ออะ
เขาก็ตะโกนตะโกนถามอะนะก็ถูกตวาดกลับ
คือชาวบ้านบอกว่าเขาก็พยายามจะเข้าไปนะคะ
แต่ไม่กล้าเข้าไปดูแต่เขาเคยเห็นบ่อย
ลูกชายเนี่ยทำร้ายพ่ออยู่เป็นประจำตำรวจพอควบคุมเหตุการณ์ได้แล้วเนี่ยนะคะ
รวบตัวลูกชายที่ก่อเหตุได้แล้วก็พาไปสงบสติอารมณ์ก่อนที่โรงพัก อ่า
สุดท้ายก็ยอมรับว่าเสพยาบ้าจริงจริงโอ้โห
แต่เขาอ้างว่ายังไงรู้ไหมเขาอ้างว่าก็พ่อปลาจานข้าวใส่ผมก่อนเหรอนี่
ก็เลยเอาเท้าถีบอกพ่อดูสิ เราได้เอาโซ่โซ่ฟาดพ่อไหมพี่
โซ่ที่ไหนไม่ได้โซ่หรอกครับ โอ้โหไอ้ขาย เอาอะไรฟาดพี่
อะไร เห็นพ่อว่าพี่พี่เอาหัวพ่อกระแทกกระแทกปูนจริงไหม ผมจะไปจับทำไมมือเนี่ยมือ

มือหรอก เอาเนี่ยถีบเลยถีบเฉยๆเนี่ยเอา แหมจะถีบทำไมถีบโอครับ โอ้โห โกหก เอามือเอาร้าย ถีบหน้าพ่อเหรอพี่ ถีบอก อืม ครับเราเราเสพยาไหมพี่ สูบอะไรพี่ ถูกครับ
ก็สงสัยยังยังเมาอยู่อะ เนี่ยดูสิ โอ้โห
ตำรวจที่นครนายกก็บอกว่าก็ต้องดำเนินคดีแล้วค่ะตามขั้นตอนของกฎหมาย
ทั้งเรื่องของการเสพยาเสพติดเรื่องของการทำร้ายร่างกายบุพการีนะคะ
แล้วก็ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำจังหวัด
ก็จะเข้าไปช่วยดูแลคุณพ่อด้วยนะคะ